นอกจากรัฐบาลแล้วในส่วนของพรรคฝ่ายค้านก็มีภารกิจที่ต้องเดินหน้าเช่นกันนะครับ
พักเพื่อไทยที่มีการ ปรับโครงสร้างใหม่
แล้วมีนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่
ภารกิจแรกที่ต้องดำเนินการนั่นก็คือการอภิปรายเรื่องของนโยบายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ เจาะประเด็นจากรายงานครับ
การอภิปรายนโยบายรัฐบาลถือเป็นภารกิจแรกของนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ส
สหลายสมัยของจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทย
ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งเขาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมไว้ระดับหนึ่งแล้ว

ทั้งการเตรียมตัวบุคคลที่จะเป็นผู้อภิปราย

ซึ่งก็ยอมรับว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่จะต้องพาดพิงไปถึงตัวบุคคล
เราดูแล้วของเขากว้างมาก
เที่ยวนี้ แทบจะเรียกว่า ไม่ได้มีสาระอะไรที่มัน

ผมก็ไม่รู้เขาอาจจะหลบเรื่องรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยนโยบายต่างๆที่ทำกันเข้าไปเนี่ย
รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยว่าจะต้อง บอกที่มา
ของเม็ดเงินที่จะใส่ลงไปมาจากไหนอะไรยังไง

และถึงแม้งานนี้จะเป็นภารกิจแรกในฐานะผู้นำของพักเพื่อไทย
แต่นายสมพงศ์บอกว่าไม่ได้สร้างความหนักอกหนักใจให้กับเขา
เพราะจะอาศัยประสบการณ์ที่เคยแสดงบทบาทฝ่ายค้านให้เห็นกันมาแล้ว
ในฐานะสมาชิกกลุ่มสิบหกที่หาหลักฐานอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จนทำให้พักประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นรัฐบาลในขณะนั้น
ตัดสินใจยุบสภา
มุ่งเน้นก็มันมันมันก็คือตัวท่านนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
ส่วนรัฐมนตรีอื่นๆเนี่ยเขายังไม่ปฏิบัติงานอะไรต่างๆมันก็เป็นส่วนประกอบ
นอกจากรัฐมนตรีซึ่งเคยเป็นอยู่ในรัฐบาลท่านประยุทธ์หนึ่งมา
อันนั้นน่ะเราก็อาจจะดูว่า เขามีข้อบกพร่องยังไงที่ผ่านมา
ที่จะพูดในเรื่องก่อนตอนแถลงนโยบายอันนั้นก็อาจจะมีคนแตะต้องบ้าง
เหนือจากงานในสภาพผู้แทนรัศดรแล้วการบ้านสำคัญของนายสมพงษ์นั่นก็คือ
ต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคเพื่อไทยได้
นั่นหมายถึงการหลอมรวมสมาชิกจากรุ่นสู่รุ่นให้เข้าใจเข้าถึงแก่นแท้นโยบาย
รวมถึงบทบาทให้มีส่วนร่วมคิดและตัดสินใจมากขึ้น
พรรคเราเนี่ยมันประกอบด้วยบุคลากรสามกลุ่ม
เอาว่ากลุ่ม senior แล้วกันไม่ต้องบอกว่าผู้เฒ่านะ

Senior ยังอยู่ยังอยู่มีฮะก็หลายคนนะฮะมีมี senior
แล้วมากลุ่มกลางๆนะฮะอย่างกลุ่มลักษณะอย่าง เลขาพรรคอะไรอย่างเงี้ยนะมีกลางๆ
มีกลุ่ม กลุ่มยางเตอร์กลุ่มเด็กเนี่ยขึ้นมา
ซึ่งบุคลากรเหล่านี้จะบรรจุลงไปใน สัดส่วน ของ คณะกรรมการต่างๆ
กลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่ทำงานจริงจัง นะฮะ
แล้วก็โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่ซีเนียร์เนี่ยให้คำแนะนำ
แล้วก็ในกรอบแห่งการวางกรอบในการให้เขาเดินไปในแนวเดียวกันอันนั้นนะฮะ
อันนี้เนี่ยนี่คือคือคือ การเปลี่ยนแปลง ที่เราจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงของของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้
ขณะเดียวกันยังยอมรับด้วยว่า
แม้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่เปิดโอกาสให้ยุบพรรคการเมืองง่ายดายเหมือนในอดีต
แต่ก็ใช่ว่าประวัติศาสตร์จะไม่เกิดขึ้นอีก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทษของการยุบพักรอบนี้
กรรมการบริหารพักต้องได้รับโทษทางอาญาพ่วงท้าย
การก้าวเดินของพักเพื่อไทยจากนี้ไป
จึงต้องทำด้วยความระมัดระวังและรอบครอบมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน